หวยสามสิบล้านโอละวนโอละเวง

แม้จะเบื่อก็เบื่อไม่ได้แม้จะหน่ายก็ตัดใจไม่ลง
มันมีช่วงเบื่อคุณแต่พอมีข้อมูลขึ้นมาปุ๊บ
มันก็เริ่มแบบเฮ้ยมันจะจบแล้วใช่ไหม
จะลงเอยยังไงจะอวสารจะจบบริบูรณ์ยังไง

คุณผู้ชมรู้สึกยังไงกับข่าวหวยสามสิบล้าน

อันนี้เดี๋ยวก่อนนะถามความรู้สึกคุณผู้ชมนะ
ไม่ได้ถามว่าเราจะเชื่อใครอยู่ทีมใครใช่ไหม

บางทีเราเบื่อแล้วเมื่อไหร่จะรู้สักทีนะ

วันนี้เราเอาเรื่องมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามต่อ
เพราะว่าหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐก็บอกว่า

พาไปทั้งซื้อผักบุ้งซื้อปลาแห้ง

คุยกับแม่ค้าจนกระทั่งกลับบ้าน
เรียกว่าจำลองเหตุการณ์แบบละเอียดเลยนะ
ส่วนหมวดจรูนพร้อมทนายตั้มเมื่อวานไปที่กองปราบ
บอกว่าเปิดพยานใหม่สองปาก
ซึ่งจะสามารถมาหักล้างกับพยานสี่สิบปากของครูปรีชาได้
คุณเอาสองมาสู้สี่สิบแล้วนะ
ทนายตั้มเนี่ยนะพอลงเครื่องจากญี่ปุ่นมา
จนเที่ยงคืนกว่าก็เดินทางทันทีค่ะ
ไปทั้งกองปราบเดินสายออกสัมภาษณ์สื่อ
คือไม่ได้ทำงานคนเดียวไงคุณ

มีทีมทนายประชาชนช่วยหมวดจรูนอยู่
เมื่อวานี้หมวดจรูนพร้อมภรรยาและทนายสิทธา

เอกสารพยานหลักฐานสำคัญ
ให้กับพันธ์ตำรวจเอกมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบปราม
และบอกว่าได้นำหลักฐานซึ่งเป็นข้อความสนทนาทางไลน์
ระหว่างนางรัตนาพรหรือว่าเจ๊บ้าบินกับลูกค้า
ที่สอบถามเกี่ยวกับการถูกรางวัลที่๑
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ซึ่งไม่ตรงกับที่เคยให้สัมภาษณ์ดังกล่าว
มามอบให้มามอบให้กองปราบนะครับ
ขณะที่คนใกล้ชิดครูปรีชาซึ่งถือว่าเป็นพยานสำคัญ
ก็ได้เข้ามาให้ข้อมูลเปิดเผยพฤติกรรม
เกี่ยวกับขบวนการสร้างพยานเท็จของครูปรีชาด้วย
ดังนั้นนี่แหละฮะทนายตั้มจึงบอกว่า
ผมมีพยานใหม่สองคนครับ
ผมพร้อมที่จะนำตัวพยานใหม่มาให้ทางกองปราบได้สืบหน่อย
และพยานใหม่สองคนผมเชื่อเหลือเกินว่าจะสามารถ
ให้ข้อมูลหักล้างพยานสี่สิบปากของครูปรีชาได้
เอาฟังเสียงของทนายตั้มกันหน่อยนะครับ
มีพยานบุคคลนะครับ เดี๋ยวทางกองปราบจะสอบเลยนะครับ
แล้วก็มีพยานเอกสารนะครับ
แล้วก็แชทไลน์ที่ได้โพสต์ไปแล้วเมื่อตอนตอนเที่ยงนะครับ
ก็คือเป็นหลักฐานว่าทางรัตนาพรเนี่ยไม่ได้ไม่
ที่บอกว่าวันที่หนึ่งเนี่ยรู้ว่าคุณครูถูกหวยเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
เพราะว่าหลักจากหลักฐานการแชทไลน์แล้วก็พยานเนี่ย
บ่งบอกได้เลยว่าวันที่หกเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าใครถูกหวยนะครับ
พยานบุคคลที่เอามาให้ในวันนี้ครับเป็นพยานบุคคลที่อยู่ในส่วนไหนครับ
ก็เป็นลูกค้าของรัตนพรหนึ่งคน อีกคนนึงเนี่ยก็เป็นคนใกล้ชิดของทางฝ่ายครู
ถ้าเกิดว่า มีหลักฐานชัดเจนว่าทางฝ่ายนั้นเป็นขบวนการ
แล้วก็สร้างพยานหลักฐานเท็จเนี่ยเราก็มีทั้งข้อหา
แจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความมาเป็นเท็จเบิกให้การเท็จนะครับซึ่งให้การเท็จเนี่ยหลายครั้ง
ไม่ว่าจะเป็นที่กาญจนบุรีที่ภาคเจ็ดที่กองปราบนะครับ
แล้วก็มีการไปฟ้องเท็จที่ศาลกาญจนบุรี แล้วก็มีการเบิกความเท็จในคดีแพ่งแล้วด้วย
ซึ่งเดี๋ยวเรารอให้ทางกองปราบเนี่ยสรุปสำนวนอะไรให้ชัดเจนก่อน

เราก็จะมาคุยกันอีกทีนึงว่าจะดำเนินการยังไงต่อไป
ไม่ขอเปิดเผยชื่อไม่ขอเปิดเผยนะแต่เมื่อวาน
พนักงานสอบสวนกองกำกับการห้ากองปราบได้สอบปากคำพยานนี้แล้วนะ
ซึ่งถือว่าเป็นคนใกล้ชิดครูปรีชา
แต่มาเปิดเผยข้อมูลให้ฝั่งหมวดจรูน

ชั่นไลน์เป็นบทสนทนาระหว่างเจ๊บ้าบินนะครับกับลูก

ยังไม่รู้เลยว่าใครคือเจ้าของลอตเตอรี่
ทั้งเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเจ๊บ้าบินก็ยืนยันกับตำรวจว่า

ลอตเตอรี่เป็นของครูปรีชา

ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ๊ะทนาย
ทนายได้ฟังหรือยังคลิปเสียงที่บอกเป็นเสียงคล้ายครูปีชา

พูดถามถึงเรื่องของลอตเตอรี่ถูกไม่ถูกเนี่ยนะครับ

ลูกความก็ฟังแล้วคือหมวดจรูนก็ฟังแล้ว

ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอย่างมาก
ส่วนกรณีที่หลายฝ่ายเกรงว่าคลิปเสียงดังกล่าวจะถูกหักล้างในชั้นศาล
ว่าเป็นหลักฐานที่ได้มาโดยมิชอบ
นายตั้มบอกว่าเบื้องต้นทราบว่าคลิปเสียงดังกล่าว
ตำรวจกู้ได้จากโทรศัพท์มือถือของนายปรีชา
หรือนางรัตนาพร

วิธีการของกองปราบเนี่ยเขามีเครื่องมือที่โอ้โห
คงมูลค่าเป็นสิบล้านเนี่ยคุณผู้ชม
แม้ว่าจะโทรศัพท์หากันแล้ววางสายแล้วก็ตาม
สามารถที่จะดึงเสียงที่คุยจากโทรศัพท์นั้นออกมาได้
ซึ่งประชาชนคนทั่วไปคนธรรมดาไม่น่าจะทำได้
แต่ตอนนี้คลิปเสียงคลิปอะไรมันหลุดออกมาเรื่อยนะฮะ
จรูนเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ชีวิตหมวด
หมวดจรูนบอกว่ายังคงใช้ชีวิตตามปกตินะ

พอพูดคุยแล้วก็นำหลักฐานมามอบให้ผู้การกองปราบแล้ว

หากผลการพิสูจน์ออกมาแน่ชัดแล้วว่าตนคือเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง
จะนำเงินรางวัลบางส่วนไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้ผู้ที่คิดไม่ดีกับตน

อันนี้คือฟังทางฝั่งทางทนายแล้วก็หมวดจรูนไปแล้ว

ครูปรีชาอย่างไรฮะเมื่อวานนี้
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่กาญจนบุรี

ครูปรีชายังยืนยันเหมือนเดิมคำเดิมค่ะ

ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
เพราะว่าหลังจากที่มีคลิป

ครูปีชาพอมีคลิปนี้แล้วเนี่ย
มันใช่ไหมรู้สึกยังไงบ้าง

ครูปีชาบอกว่าล่าสุดได้ฟังแล้ว
แต่ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการชั้นศาล
ครูปีชาบอกฟังแล้วก็รู้สึกเฉยนะ
ผมไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเสี่ยงผมหรือไม่
เสียงผมคล้ายผมภาคคล้ายไหม?
ผมไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเสียงผมหรือไม่
เพราะต้องผ่านกระบวนการตรวจพิสูจน์ก่อน

คือนี่แหละแล้วครูปีชายังบอกอีกด้วยนะ
ว่าการที่เอาไปปล่อยคลิปเสียงแบบนี้
มันจะทำให้ประชาชนยิ่งสับสน
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดจากคนสองคน

ถ้าเกิดว่าใครจะมองยังไงเนี่ยผมไม่ว่ากัน
แล้วก็ขออโหสิกรรมให้ทั้งหมด
ฟังคุณครูถามอีกรอบนึงครูเครียดไหมคะ?
คือไม่รู้สึกเครียดในความรักความจริงนะ
และความจริงไม่เครียดเพราะคุณครูก็มีหลักฐานของครู
เพื่อจะเข้าในกระบวนการศาลถูกต้องไหมครับ
ส่วนในหลักความเชื่อเนี่ย ก็เอาโน่นนี่นั่นมามอมเมาประชาชน
สุดท้ายประชาชนก็เลยไม่รู้จะเชื่อใคร
สังคมก็จะแตกกันนะครับ
บ้านเมืองที่เคยสงบก็จะกลายเป็นสังคมที่ไม่มีความสงบ
เพราะฉะนั้นครูอยากบอกว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย
เกิดจากบุคคลแค่สองคนเอง
ครูทำลอตเตอรี่หล่น เท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็เกิดเรื่องคดีความ
แต่สิ่งที่จะพิสูจน์ความจริง

สารตัดสินมาเป็นอย่างไรนะเราก็ยอมรับกัน
เป็นคลิปเสียงที่ เป็นหลักฐานของเขามั้ง

แต่อยากจะบอกว่าคนที่เอาคลิปเสียงส่งไปที่ข่าวสื่อมวลชนทุกช่องเนี่ยนะครับ
ถ้าเขามีหลักฐานดีอย่างนี้นะครับ
ก็เอาไปเข้าสู่กระบวนการศาลเลยดีกว่า
ซึ่งหลักฐานเหล่านี้ ก็จะมีและเป็นหลักฐานที่
สามารถที่จะไปคัดค้านในศาลได้นะครับ

แล้วทำให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยงงกันหมด
แต่เมื่อเรื่องเกิดจากคนสองคน

ตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลเป็นของผมแน่นอน

นี่เราไปสัมภาษณ์ครูปีชาที่โรงเรียนนะ

แต่ว่าพอช่วงบ่ายสามโมงยี่สิบนาที
พันธุ์ตำรวจเอกชาคริสสวัสดีรองผู้บังคับการปราบปราม
และพันธ์ตำรวจเอกภูมินพุ่มพันธ์ม่วง

นำกำลังเดินทางไปที่โรงเรียนเทพมงคล
รังศรีตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองกาญจนบุรี
ครูปีชาเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม

นำไปทำแผนจำลองเหตุการณ์ที่ตลาด

บริเวณด้านหลังพระพรมในตลาด

คือตอนแรกเหมือนกับครูปีชาบอกจะไปกดเงินเพิ่ม
ครูปีชาก็เลยมาควักจ่ายซื้อลอตเตอรี่
ไปซื้อหวยชุดสองพันสองร้อยบาท

แล้วก็จ่ายตลาดไปซื้อกับพ่งกับข้าว
ซื้อผักบุ้งซื้อปลาตากแห้ง

แล้วสุดท้ายก็ไปซื้อผลไม้

แวะคุยกับคนขายลอตเตอรี่อะไรนิดหน่อย

ก็ปฏิเสธนะที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ใช่ครับใช้เวลาจำลองเหตุการณ์เนี่ย
ประมาณสามสิบนาที

ครูพอจ่ายเงินแล้วเอาหวยเก็บใส่ไหน

เป็นความคืบหน้ารายวัน

คือมีทั้งเบื่อแล้วก็บอกว่าตามแล้วสนุก

ท่านก็บอกไม่เบื่อค่ะรอติดตามข่าวทุกวันเลยนะ
ว่ากันไปยาวฮะ